คุณผู้ชมคะจะพาไปดูความสวยงามของดอกไม้กันหน่อยค่ะ

คุณระพีพันธ์บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เนเทอร์แลนด์นะคุณ

เพราะว่าจะเข้าร่วมงานที่ชื่อว่า

ซึ่งหนึ่งในนั้นมีตัวแทนของประเทศไทยก็คือ
ประกวดนะ แต่ว่าได้รับรางวัลมามากมายเลยนะฮะและปีนี้เป็นปีที่ไปจัดแสดงผลงาน ค่ะ ใช่ค่ะก็เอาดอกไม้พื้นถิ่นเป็นแสนชนิดเลยนะคะไปจัดดอกไม้ที่สวยงามเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะจากคุณรพีพันธ์เรือนศรีค่ะ ขบวนรถบุพชาติตัวแทนประเทศไทย

และตกแต่งตามแนวคิดของสวนนงนุชพัทยา
ถูกรังสรรค์จากฝีมือทีมตกแต่งดอกไม้ท้องถิ่นของเนเธอร์แลนด์

จนออกมาสวยงามโดดเด่น
สะท้อนเอกลักษณ์ของความเป็นไทย

ช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย

ที่หมายถึงการนับถือศาสนาพุทธ

แสดงให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณี
และศิลปะอันงดงามของไทย
เรียกได้ว่าทันทีที่ขบวนเคลื่อนผ่าน
สายตาชาวยุโรปและนักท่องเที่ยว
จะรู้ได้เลยว่านี่คือขบวนของประเทศไทย สิ่งต่างๆที่เป็นส่วนประกอบเนี่ย
มองดูแล้วก็มีช้างมีอะไรเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นประเทศไทยครับคือผมไม่ต้องการให้มองมองดูเพราะว่าหลายหลายทีเนี่ย โหลดผ่านมาว่าเอ๊ะนี่ของใคร ครับของเรานี่ค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับ

เรามองดูรอบแล้วเนี่ย
ดีของเราเนี่ยจะเด่นมาก
เพราะว่าเราเอาเหลืองเนี่ยเป็นหลักนะครับ

แต่สีเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะทุบไปหน่อย
ก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ
ผมอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับ
ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ

ให้เผยแพร่ความเป็นไทยของเราเนี่ย

นอกจากเอกลักษณ์ความเป็นไทยแล้ว
สีของดอกไม้ที่ตกแต่งในขบวน
เน้นไปที่สีเหลืองและสีม่วง
เพราะนอกจากจะสร้างความสดใสโดดเด่นแล้ว

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในรัชกาลที่เก้าของไทยด้วย

ก็ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้พื้นถิ่น
นานาชนิด สีสันสดใส
มีเอกลักษณ์ตามแนวคิดของแต่ละพื้นที่
ที่สะท้อนออกมาได้อย่างสวยงามไม่แพ้กัน
เรียกได้ว่าพาเรทดอกไม้ครั้งนี้
พร้อมออกสู่สายตาให้นักท่องเที่ยวได้ชมแล้ว
ขบวนรถบุพชาติ สิบเจ็ด ขบวน
ซึ่งจะนำโดยขบวนของสวนนงนุษย์พัทยาประเทศไทย
จะเคลื่อนออกจากเมืองซัสไฮแห่งนี้นะคะ

เพื่อเตรียมตั้งขบวนและพาเลส

ในเช้าวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่น
เมธานันสินวัฒนโชธถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ